คุณผู้ชมครับมาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ
ได้จัดพิธีเผาศพหญิงที่ถูกสามีสาดน้ำกรด
หรือว่าคุณช่อลัดดาแล้วนะฮะที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
ขณะที่มีภาพสะเทือนใจเหมือนกันนะคุณนะ
ลูกสาวของคุณช่อลัดดาแต่งตัวชุดนางรำสวยงามเลย
รำหน้าศพให้แม่ดูเป็นครั้งสุดท้ายและบอกให้แม่ไปสบาย
ไม่ต้องเป็นห่วงหนูไม่ต้องเป็นห่วงคนในครอบครัว
หลังจากนี้หนูจะดูแลยายหนูจะดูแลคนในครอบครัวเอง
นี่เป็นคำพูดของเด็กวัยสิบสองขวบนะครับ
เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพนางสาวช่อลัดดาธารวรรณ
ซึ่งถูกสามีสาดน้ำกรดจนเสียชีวิตที่วัดแสงธรรมรังศรีอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
โดยบรรดาญาติสนิทเพื่อนบ้านและคนรู้จัก
อยู่ในความโศกเศร้ากับการจากไปของนางสาวช่อลัดดา
โดยเฉพาะแม่และลูกสาววัย สิบสอง ปีที่ยังคงทำใจไม่ได้กับความสูญเสียครั้งนี้นะครับ
แต่งหน้าแต่งตาสวยงามเพื่อรำต่อหน้าศพของผู้เป็นแม่เป็นครั้งสุดท้าย
โดยระหว่างนั้นคนที่มาร่วมงานถึงกับร้องไห้เพราะรู้สึกสงสารน้อง
คุณคิดดูสิ น้องก็ต้องแข็งใจรำแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากทำให้แม่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับน้องเต้เต้
น้องเต้เต้ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
ว่าก่อนที่พ่อเลี้ยงจะก่อเหตุสาดน้ำกรดใส่แม่จนเสียชีวิต
พ่อเลี้ยงก็เคยทำร้ายร่างกายแม่เพราะทะเลาะกันเรื่องความหึงหวง
ตัวน้องเต้เต้เองก็จะคอยปลอบและให้กำลังใจแม่เสมอ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าพ่อเลี้ยงจะมาลงมือกับแม่ได้ถึงขนาดนี้ครับ
ส่วนตัวแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกโกรธพ่อเลี้ยงนายสันติเนี่ยนะ
แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกสงสารเพราะพ่อเลี้ยงก็ดีกับเธอมาโดยตลอด
และสำหรับแม่นั้นนะครับเธออยากจะบอกแม่ว่า
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้วไม่ต้องเป็นห่วงยายแล้ว
จากนี้หนูจะดูแลตัวเองหนูจะดูแลน้องและดูแลยาย
ต่อไปนะครับ อยากบอกว่ารักแม่
มากค่ะ จะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเลี้ยงน้องช่วยยายเลี้ยงยายให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
ทางด้านของนางทองอาจธารวรรณนะครับแม่ของนางสาวช่อลัดดาผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นยายของน้องเต้เต้เนี่ยนะครับก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
เมื่อไม่มีลูกสาวแล้วก็ถือว่าขาดเสาหลักของครอบครัวไป
ต่อจากนี้ครอบครัวคงจะลำบากมากขึ้น
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถให้อภัยนายคำตันอดีตลูกเขย
ที่เป็นผู้ทำร้ายลูกสาวของเธอได้
ไม่ต้องการเจอหน้าและไม่ต้องการให้มาขอโทษขอขมาใดทั้งสิ้น
ต้องการให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต
สะสมกับสิ่งที่ทำกับลูกสาวของเธอนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนั้นนะครับทางญาติได้หาบริกันแล้ว
มอบหมายให้ทนายเป็นคนดูแลเรื่องคดี
เรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีกับทางโรงพยาบาลพระรามสองด้วยนะ
ที่ถูกตั้งข้อหาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าปฏิเสธการรักษาหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานั้น
กองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมได้ให้เงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นจำนวน หนึ่งแสนบาท
โดยครอบครัวของนางสาวช่อลัดดาจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวต่อไปนะครับ

มันก็ยังมีเรื่องของเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลด้วยเนาะ

เพราะว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย

เมื่อวานนี้ค่ะตอนสายๆเนี่ยก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือกับทางด้านนายประเสริฐชวีอิน
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางขุนเทียน
ที่ไปยื่นหนังสือเมื่อวานนี้ต้องการให้ทางสำนักงานเขตไปตรวจสอบเลย
ว่าโรงพยาบาลมีใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงอาคาร
แล้วก็ใบอนุญาตเปิดใช้อาคารของโรงพยาบาลพระรามสองไหม
อัจฉริยะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี ห้าเจ็ด เนี่ย
ที่โรงพยาบาลพระรามสองเกิดเหตุไฟไหม้
แล้วมีผู้ป่วยเสียชีวิตหนึ่งราย
จากการตรวจสอบในรอบนั้นก็ทราบว่าไม่มีการติดตั้งสปริงเกอร์
ก็เลยต้องการให้ตรวจสอบอาคารหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการแก้ไขหรือยัง
แล้วนอกจากนี้ก็พบด้วยว่ามีการต่อเติมอาคาร
มันผิดไปจากแบบที่วางเอาไว้ส่วนจะมีความผิดไหมเนี่ย
อันนี้ต้องให้ทางสำนักงานเขตต้องให้กรมโยธาเข้าตรวจสอบ
ส่วนโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิเนี่ยนะคะ
เป็นโรงพยาบาลลูกในเครือของโรงพยาบาลพระรามสอง
ดังนั้นหากใครจะใช้ประกันสังคมก็คือให้ไปใช้ที่โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิก่อน

เรื่องของเอ่อการทุจริตใช้หมอปลอมใช้พยาบาลปลอม ครับ
พอมีการรักษาก็ไปเบิกเงินหลวงที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.
อันนี้นายอัจฉริยะบอกว่าจะต้องยื่นเรื่องตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะจากการไปสอบถามทางด้านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือว่าสบสกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
ว่าตอนนี้ความผิดของโรงพยาบาลเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น ที่เห็นชัดๆ แล้วก็สั่งปิดไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่อง
กรณีที่โรงพยาบาลเอาที่จอดรถมาปรับปรุงดัดแปลงเป็นอาคารผู้ป่วยนอกแล้วก็ไม่ขออนุญาต

ใช่ แล้วก็มีการสั่งลงโทษปรับในฐานทำความผิดตามพรบสถานพยาบาล
แต่เป็นฐานความผิดที่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะอันนี้ปรับไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทางสบสเนี่ยก็สั่งให้โรงพยาบาลเนี่ยไปปรับปรุงโรงพยาบาล ในส่วนที่มันไม่ตรงตามมาตรฐานของพรบสถานพยาบาล
แล้วก็ให้ระยะเวลาด้วยว่าจะต้องไปปรับปรุงภายใน สิบห้า วัน
ถ้ายังไม่ได้ดำเนินการนะจะเพิกถอนใบอนุญาตแล้วถ้าเกิดว่าเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเนี่ยโรงพยาบาลจะถูกปิด
แต่ยังไม่รุนแรงเท่ากับการสั่งปิดโรงพยาบาลนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาความผิดในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้